คือจริงแล้วเนี่ยถ้าให้ตำรวจมองกันการทำคดีซึ่ง
เราเห็นข้อเท็จจริงที่เป็นข่าวตั้งแต่เมื่อปีห้าห้าเนี่ย
แล้วทิ้งเวลามาเจ็ดแปดปีถึงมาได้คำสั่งไม่ฟ้อง
เพราะว่าตัวในบอสหลบหนี เพราะการจะจะส่งสำนวนมันต้องพร้อมตัว แต่ไอ้ช่วงยืดดิ ค่ะ ค่ะ
จะมามีการเอาพยานมาสอบพยานเชื่อถือได้หรือเปล่าเจ็ดแปดปี
สมัยว่าตอนแรกคุณทำไมเอามาสอบอะ
พยานตัวนี้น่าเชื่อถือหรือไม่วันเวลาคุณมาหรือไม่
ใช่ไหมแล้วคุณดันไปฟัง ดรอะไรต่าง
มาพิสูจน์เรื่องความเร็วคุณเอาหลักอะไรมาล่ะ
อายการก็ต้องสอบดิและทำไมคุณเชื่อ
ไอ้หลักสุดท้ายล่ะพยานสุดท้ายหลักสุดท้าย
ทำไมคุณไม่เชื่อไอ้หลักฐานตั้งแต่ต้นน่ะ
คุณใช้อะไรนะ ดุลพินิษฐ์อะไรอะ
คุณเชื่อได้ยังไงอะคนชาวบ้านเขายังไม่เชื่อ
แล้วคุณเชื่อคุณเป็นนักกฎหมายคุณเชื่อได้ยังไง

มันเป็นอำนาจมันเป็นดุลพินิษฐ์

เรียนเข้าใจถูกไหมคือคือพอมันบอกว่า

คือเขามีอำนาจที่จะใช้ดุลพินิษฐ์แบบนี้
คือเรียกได้ว่าคือจบเลยนะคะ

เขาจะใช้นักกฎหมายจะใช้คำว่าดุลพินิษฐ์
ดุลมินิษฐ์ก็เป็นเกาะคุ้มกันของคนที่สั่ง

ถ้ามีการตรวจสอบว่าดุลพินิษฐ์อันนี้มันไม่ชอบ

เอาผิดคนใช้ดุลพินิษฐ์นี้ได้นะ

ก็คือตำรวจนั่นแหละเจ้าของสำนวนใช่ไหมคะทีนี้เวลาสู้คดีกันกับฝั่งผู้ที่เป็นผู้ต้องหาหรือผู้ที่ถูกกล่าวหาตั้งแต่แรกเนี่ยนะคะ
คือ มองตากันก็รู้ไหมคะว่าอ๋อใช้วิธีนี้คือต้องการเช่นต้องการให้ระยะเวลาทอดออกไป
ใช้วิธีนี้คือต้องการจะเพิ่มน้ำหนักให้ฝั่งตัวเอง
ใช้วิธีนี้ต้องการจะดิสเครดิตน้ำหนักของผู้ฟ้องก็คือตำรวจก็คือเจ้าของสำนวนเนี่ย
คือเวลามองกันแล้วดูทรงเนี่ยคือรู้ไหมคะว่ามาแนวไหนเพื่อต้องการผลอะไร
รู้เลยรู้ตั้งแต่ต้นว่าจะช่วยกันยังไงจะวางรูปคดีกันยังไงเรารู้หมดแล้ว
เรารู้ถ้าเราเป็นตำรวจในฐานะที่ผ่านงานเรารู้ แต่ในความรู้ของเราเนี่ยบางทีเราทำอะไรไม่ได้
เขาจะอ้างข้อกฎหมาย อ้างดุลพินิจ อ้างกฎระเบียบที่มันมีให้ไว้

เป็นสิทธิ์อย่างเช่น อย่างเช่นเนี่ยการร้องขอความเป็นธรรมเนี่ย
ผมถามว่า เขามีสิทธิ์จะร้องขอความเป็นธรรม แต่เราทำไมไม่ไปใช้สิทธิ์ว่า เราก็ไม่รับฟังเขาได้นะ

เรานี่เราไหนคะเราตำรวจหรือเราอายการคะท่าน
คือคำนวณเนี่ยมันหมดจากตำรวจไปแล้ว ค่ะค่ะ
สำนวนเนี่ยจะส่งไปถึงอายการอายการท่านเองเขาจะเขาไปร้องขอความเป็นธรรม
อายการสามารถจะสั่ง ตำรวจให้ทำการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมได้โดย กำหนดประเด็น ค่ะ อ่าค่ะ
เขาจะกำหนดเลย ให้สอบคนนี้เพราะได้ได้รับการ ขอเป็นธรรมว่าคนนี้เห็นเหตุการณ์ให้สอบคนนี้
และให้สอบประเด็นนี้ตำรวจก็ต้องสอบตามที่อายการสั่ง
อย่างเงี้ยเรารู้ทรงอยู่แล้วว่ามันจะต้องช่วยกัน รู้ทรงแต่เราพูดได้ไหม เพราะมันเป็น
ได้ไหมคะ ดิฉันไม่ทราบ ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ มันพูดไม่ ได้พูดไม่ได้เพราะ เขา เขาสั่งให้สอบอะ เราก็เราจะโต้แย้งไงว่าเราไม่เชื่อ
ก็อายการเขาสั่งให้สอบเขามีชื่อมาเราไม่สอบได้ไง
ถ้าไม่สอบเราก็ต้อง ตอบโต้ไปว่าไม่สอบแต่เราก็ทำไม่ได้เพราะมันเป็นอำนาจไง

เดี๋ยวฉันขอปิดท้ายนิดเดียวเดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดกับทางรองวิชัยนะคะ
ฉันขอปิดท้ายช่วงแรกก็คือว่าคือตอนที่เกิดคดีนี้ขึ้นตั้งแต่ปีห้าห้าเนี่ยนะคะ
คือเรียนเชื่อว่าคนที่อยู่ในเส้นทางของกระบวนการยุทธรรมจะจับตามองคดีนี้แน่
เพราะว่ามันอาจจะมันอาจจะทำให้เห็นการทำงานอาจจะเป็นตัวอย่างคดีหรือใดก็แล้วแต่นะคะ
คือท่านคิดไหมว่าจะลากมาถึงวันนี้และท่านคิดไหมว่าสุดท้ายบทสรุปจะมา

ผมว่าคิดมาตั้งแต่ต้นแล้วผมเคยบอกน้องๆที่ทำสำนวน
เอาว่าคดีนี้ เป็นคดีเล็กนะ
ทำไมทุกคนพูดกับดิฉันแบบนี้ตลอดเลยว่าเนี่ยคดีเล็ก
เล็กเพราะว่าทุกวันนี้ก็มีขับรถชนคนตายหลบหนีเมาเมาทุกวัน
อย่างเมื่อคืนผู้หญิงขับรถเมาอะ ก็คือมันเยอะอยู่ทุกวันมันมีทุกวัน
แต่คนมันใหญ่ไง คนใหญ่ก็คือคนมีชื่อเสียง คนมีอำนาจ คนมีตังค์
ใช่ไหมคนเลยสนใจดังนั้นเนี่ยการทำสำนวนเนี่ย
เราก็จะรู้ทรงแล้วคุณจะช่วยหรือไม่ช่วย
อย่างคดีน้องชมพู่คดีใหญ่ มันคนสนใจแต่ คนที่
คนเกี่ยวข้องเป็นคนเล็ก อ่าแบบเขาลักษณะอย่างนั้นคือชาวบ้าน
ชาวบ้านเห็นไหมอย่างเงี้ย ดังนั้นไอ้คดีอย่างเงี้ย ประชาชนอะ ทั่วไปอะค่ะ
คดีใหญ่ๆคุณดูได้เลยว่าอย่างที่เขาพูดว่า คนรวยไม่ติดคุกมัน
จะมีขบวนการ ไม่ว่าตรงไหนจะมีขบวนการคอยช่วยเหลือคอยเอื้อคอยอะไรให้ทุกอย่าง

ยังไม่กล้าสรุปเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอทีมทีมตรวจสอบเขาสรุปดีกว่านะคะ
แต่ทีนี้ขออีกหน่อยขออีกหน่อย
คือการที่ไม่ว่าจะเป็นผู้เสียหายนะคะของคดี
หรือว่าผู้ต้องหาก็แล้วแต่เนี่ย
ไปใช้การร้องขอความเป็นธรรมของกรรมธิการสภา
แต่ไปใช้กลไกร้องขอความเป็นธรรมของสภาผ่านกรรมธิการเนี่ยอันนี้ตำรวจเจอบ่อยไหมคะ ก็
ก็ไม่ค่อยบ่อยแต่ว่าผมมองดูนะไอ้ตัวนี้ถ้าผมเป็นกรรมธิการนะผมจะไม่รับ